เวลาเจอตุ๊กแกทำยังไงชอบไหม

คือจะหยุดหายใจไปก่อนประมาณสักสองวินาที
นี่แล้วมันมาเกาะอยู่หน้าประตูห้องแบบนี้
ห้องของคุณครูสาวท่านหนึ่งที่บึงกาล

ใจดีนี่ท่านผู้ชมครับมาถึงอาตุ๊กแก
เกาะอย่างนี้เหรอจับเลยครับ

ก็ต้องทำหน้าที่
ในการที่จะช่วยเหลือประชาชนไง

สมชายอภัยพรมหรือผู้กองติ่งนะฮะ

จังหวัดบึงกาลเป็นหนึ่งในตำรวจ

อธิชาสุธิประพาอายุสี่สิบสามปี

โทรแจ้งตำรวจบอกว่าโอ้โหตุ๊กแกเกาะประตูห้อง

หลังจากได้รับแจ้งจากศูนย์วิทยุสพบึงโขงหลง

ก็เลยลงพื้นที่ไปพร้อมกับ

ไปถึงก็เจอเจ้าของห้องเช่านะครับ

เพราะว่าตุ๊กแก่ตัวใหญ่
มันเกาะอยู่ที่ตรงประตูเลย

มันคงมาจ้องกินแมลงอยู่อะ

ว่ามีตุ๊กแกจับอยู่
ที่ฝาประตูห้องเช่า
รีบไปสถานที่นั้นทันที

ก็ไม่มีใครกลัวตุ๊กแก่

สตมนตรีนางาม

คือเอาขึ้นรถไปด้วยเหรอคะ

ปล่อยต้นไม้แถวนั้นหรืออะไรอย่างเงี้ย ปล่อยต้น
ไม้หลังห้องครู ไม่ได้สิคุณ ไม่แต่ถ้าอยู่ต้นไม้มันก็คงไม่มาแล้วไหม
ส่วนคุณครูเจ้าของห้องนะครับบอกว่าตอนนั้นไปรับหลานสาวสองคนกลับมานะฮะ
จะเข้าบ้านเจอตุ๊กแกเกาะอยู่หน้าประตูพยายามเอาไม้ไล่แล้วมันไม่ยอมไป
ก็ห้าทุ่มแล้วไม่อยากส่งเสียงดังด้วยกลัวเพื่อนข้างห้องรำคาญ

แค่สิบนาทีครับตำรวจสายตรวจมาเลยฮะมากันสองคันเลย
ของสพบึงโขงหลงแล้วก็มาช่วยเหลือจับตุ๊กแกครับ
เขาก็ให้เอาไม้ปัดปัดออกให้ แล้วทีนี้ก็เลยบอกปัดแล้วมันไม่ออก
เขาก็เลยประสานงานติดต่อสายตรวจให้คือ
พูดเลยค่ะ หลานก็ลงเฟซเลยว่า
ของคนไทยแม้แต่ตุ๊กแกก็มาเม้นเยอะนะคะ

ก็มีรูปยังยังถ่ายรูปไว้สี่ทุ่ม
กว่าห้าทุ่มห้าทุ่มห้าทุ่มครึ่งเนอะ

ไม่รู้ทุกพื้นที่หรอกนะ
อันนี้โชคดีที่ตำรวจที่นี่เขาไม่กลัวตุ๊กแก่
นี่ไปเร็วมากเลยนะคือโทรแจ้งปุ๊บประสานปั๊บ

อย่างนี้ชาวบ้านสบายใจนะครับก็ชื่นชมนะฮะชื่นชมนะครับ